กระแสพี่เดนอะ ปอกเฟิร์นเออ
มันดูแบบจะลุกลามไปกันใหญ่โตแล้วตอน

อะไรอย่างเงี้ย เรามันมีแบบว่าถึงขั้นแบบแช่งแฟนเราให้แบบโดน เดี๋ยวเดี๋ยว

เราไม่สามารถมาตราหน้าแฟนคลับเราบอกว่าเฮ้ย
แฟนคลับเรามามาแช่งแฟนเรา

ผมยังไม่ได้มีคนรักร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่
คือจริงแล้วมันอาจจะด้วยตัวผมเอง

ส่วนตัวเราเราตกใจไหมครับ
ไม่ตกใจครับจริงผมรู้สึกว่า
ถ้าผมผ่านตอนฮอร์โมนมาได้

เราทราบไหมคะว่าเขาแบ่งกันเป็นสองฝ่ายเลย
เขาไม่ได้ตั้งใจแบ่งกันหรอกครับ คือ
สุดท้ายแล้วเราก็คนไทยเหมือนกันพี่
คือจะมาบอกว่าวันนี้เราแบ่งฝักแบ่งฝ่าย

ผมก็ลำบากใจเพราะว่า ผมไม่ได้อยากสร้างปัญหาให้ใคร
รวมถึงทั้งตัวแฟนผมเองหรือตัวเฟิร์น
เขาไม่เกี่ยวอะไรเลยครับ จริงๆแล้วทุกคนไม่ควรแบบไม่ควรสร้างประเด็นให้ใคร
แฟนว่ายังไงบ้างคะพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้น ก็
ก็บินอย่างเดียวครับส่วนใหญ่ทำงานเป็นปก
ติคือ เขาก็ไม่ได้สนใจกับข่าว
คือจริงๆจะบอกว่าพวกผมไม่ได้ไม่สนใจนะพี่ แต่ว่าพวกผมรู้สึกว่าเราโฟกัสไม่ได้อะ
พอมันเป็นในโลกโซเชียลเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
แล้วก็เราไม่รู้ตัวตนเขาจริงหรอกว่าสุดท้ายแล้วเขาอาจจะมาจากคนคนเดียวเลยก็ได้

เราปลงไหมกับกับเรื่องพวกนี้ใครที่อยู่รอบข้างเราก็จะโดนไปหมด
ปลงเพราะว่า ทุกวันนี้อย่างเวลาผมมางานวันนี้ รอบข้างผมยังยังดีครับผม
ก็เลยรู้สึกว่า เราอยู่กับสิ่งที่ ที่เป็นกับพลังใจให้เราดีกว่า
อย่างกับเฟิร์นเองเราได้คุยไหมต่อ
ช่วงนี้เฟิร์นก็ถ่ายละครหนักครับเท่าที่เห็นอัปเดตแล้วก็ล่าสุดที่ผมเข้าไปคุยงานกับผู้ใหญ่ช่องวันเนี่ย
ทุกคนก็บอกว่าอย่างอย่างเฟิร์นนี่เฟิร์นก็หนักเพราะว่าเฟิร์นออกกองตลอด
แล้วผมก็ยังแบบ เร่งปลูกผมเดี๋ยวก็บินไปแฟนมีตเดี๋ยวก็ทำงานอยู่ที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็
ถ้าพูดตามตรงคือหลังๆเนี้ยผมกับเฟิร์นยังไม่ได้
ติดต่อกันเลย เอาจริงๆด้วยด้วยกระแสต่างๆมันมีผลไหมกับการ ความสนิท อะไรอย่างเงี้ยว่ามันจะต้องเว้นระยะเท่าไหร่ อะไรอย่างไงอะไรเงี้ย อืม มันทำให้ห่าง เออ
กระแสไม่ได้ทำให้ห่างครับ แต่เรื่องการที่เราแยกย้ายไปโปรเจกต์อื่นทำให้เราห่าง
คือทุกวันนี้ผมก็ต้องเจอคนร่วมงานใหม่เฟิร์นก็ต้องเจอคนร่วมงานใหม่แล้วซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีแล้ว
เราควรจะได้ทำงานกับคนหลาย ๆ คน ก็ถูกแล้วครับ จริง ๆ แล้วเราเราต้องมีเพื่อนเยอะ
เราเจอคอมเมนต์ต่างๆแบบเนี้ยค่ะมีพี่ต่อมีการปรับความเข้าใจหรือพูดบอกให้แบบพี่มีนเข้าใจยังไงบ้างคะ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้เวลาคนเราเจอ เขาจะเติบโตได้ด้วยตัวเอง
เหมือนวันนี้ผมก็รู้สึกว่า เขาโตกว่าครั้งที่มันผ่านมา แบบ มันมันมีการเรียนรู้อะ
แล้วแล้วอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์ไปว่า มันไม่ได้มีแค่มีนหรือเฟิร์นที่โดนนะครับ
จริงบางอันผมก็โดน ก็โดนกันหมดแหละ แต่สุดท้ายผมก็จะบอกว่า
พวกผมแค่ตั้งใจทำงานให้เต็มที่แล้ววันนี้มันทำให้พวกคุณอิน
มันถึงเส้นชัยเราแล้วอะ ทำไมทุกคนไม่อยู่กับเส้นชัยที่เราสร้างล่ะ
ทุกคนทะลุไปต่ออะไรเงี้ย แต่นี่เราเราเราไม่ได้กำลังจะบอกว่าสิ่งที่ทุกคนทำมันผิดไง

ไม่ต้อง เออ เขามี มามีมา ตัดพ้อ เออ น้อยใจมีถึงขั้นเราท้อแทนเขา ไหมคะ ท้อแท้ไหม

แล้วเขาไม่ไม่ไม่เอามาใส่ใจมากอะอย่างน้อยเราก็สบาย
ใจแหละว่าเราเบาใจได้อย่างหนึ่งว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ไม่กระทบคนของเรา
ค่ะแล้ว อย่างมีมีน้อยบ้างไหมคะเพราะว่าแฟนคลับก็จิ้นให้เราเล่นหนังด้วยกันต่อ

ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องหน่อยแต่ผมผมว่ามันมันคนละเรื่องกันครับ
คือนอยเนี่ยผมว่าแรกๆเขาคงมี แต่วันนี้พอเขาโตขึ้นอะไม่มีแล้ว
แต่อย่างเรื่องที่คนจิ้นให้คนทำงานด้วยกันอะอาจจะเป็นเพราะว่าเอ้ยเคมีมันเข้ากันเวลาเล่น
มันก็เลยเป็นผลต่อเนื่องมากกว่าที่คนยังเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
อย่างกระแสเนี้ยครับเขาบอกว่ามันเกิดขึ้นบางคนก็โยงไปถึงมีนว่าแบบว่าเป็นเพราะมีนหรือเปล่า
ทำให้แบบ สั่งไม่ให้ต่อร่วมงานกับเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ถ้าทุกคนเป็นผมทุกคนจะเข้าใจนะครับว่า ธนภพไม่ได้มีสิทธิ์เรื่องงานขนาดนั้น
หมายถึงว่าทุกคนน่ะชอบคิดว่าผมอะสามารถที่จะแบบสมมติว่าเล่นกับคนนี้เข้า
เราก็จะสามารถเล่นกับคนนี้ได้ตลอดไปพี่ดูดูตัวอย่างอย่างคู่จิ้นคนแรกของผมอะ
ผมอาจจะไม่ไม่เอ่ยชื่อเขาแต่หมายถึงว่า วันนี้ยังเห็นเลยว่าผมไม่สามารถร่วมงานกับเขาได้ทุกโปรเจกต์
มันบางอย่างมันแล้วแต่ผู้ใหญ่มันแล้วแต่จังหวะด้วยแล้ว ไม่มีใครรู้เลยครับ
มันมันไม่มีหรอกคู่ที่ดีที่สุด สุดท้ายแล้วเราก็จะเจอคนคนที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอืม
จริงๆแล้วต่ออยากบอกอะไรกับทางอาแฟนคลับที่เขาเขามีแบบประพฤติดีอยู่แล้วหรือคนที่แอบอ้างว่าเป็นแฟนคลับและเขาแบบ มาคอมเมนต์ต่างๆที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นว่าผมก็รอให้ทุกอย่างหยุดครับ แล้วก็ไม่โทษเลยนะ อันนี้พูดเลยว่าไม่โทษ ไม่โกรธ ไม่งอน ไม่ใดๆเลย เพราะว่าเชื่อเชื่ออยู่ว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองแล้วกัน
ผมจะไม่ก้าวก่ายกับเหตุผลของเขา แล้วผมก็อยากให้ทุกคนเชื่อในเหตุผลของผมเหมือนกัน
เพราะว่าสิ่งที่ผมพูดอยู่วันนี้มันคือเหตุผล เรากำลังคุยด้วยเหตุผล
มันจะเป็นยังไงต่อไป

เอาจริงช่วงนี้ผมโฟกัสกับละครผมมากจริง

ดูเขาปรับตัวมากขึ้นใช่ไหม มากขึ้นครับ

เวลาว่างตรงกันจะมีบ้างไหมคะต่อ ผมว่าถ้า

มีคุยกับเขาบ้างไหมคะเรื่องกระแส

ได้คุยกันสุดท้ายคือตอนงานนาฏราช

อีกเรื่องหนึ่งเนาะเรื่องที่เราได้ของจากแฟนคลับ อ๋อไม่

วันนั้นเนี่ยจริงเป็นการสัมภาษณ์กับพี่

เคยได้ของแฟนคลับแปลกสุดคืออะไร
แล้วผมก็บอกว่าปัจจุบันนี้ไม่มีแปลกเลย

อย่างที่ในข่าวว่า จริงๆได้
ไม่อินโดนีเซียก็เวียดนามครับ
จริงแล้วผม ผมไม่ได้รับด้วยมือตัวเอง

แต่ว่าพอเราเห็นชื่อของเราทั้งสามคนอะ
เราก็ถือว่าเรารับผิดชอบว่าเราเป็นเจ้าของร่วมกัน
คือสลักชื่อไว้หลายคนในบนนั้นใช่ไหม ใช่แล้วเป็น

เรากลัวไหมว่าแบบอุ้ยเขาจะเล่นของอะไร ไม่ไม่ไม่ผมว่า
ผมว่าด้วยความต่างที่อะ
สำหรับบ้านเขาเขาอาจจะไม่ได้มีเล่นอย่างนั้น

ก็เลยสัก ชื่อพวกเรา ลงไปครับ

คือเราเราไม่คิดว่าเราจะได้อะไรแบบเนี้ย